ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
หมอปลาต้องลงมือเองค่ะ
เรื่องนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาร้องหมอปลา

แล้วพระสงฆ์บอกว่าผัวเมียเมียน้อยนะ

ต้องแก้กรรมทำพิธีต่าง

เข้าไปอยู่ในลักษณะเป็นกระท่อมเนี่ยสองคน

แล้วให้ผู้หญิงคนนั้นถอดเสื้อผ้าหมดเลย

พระสงฆ์รูปนั้นจะขึ้นคร่อม

ค่ะ
ล็อกล็อกล็อกอย่าเพิ่งเข้าไปนะฝากเข้าไปเลย

หันหน้าไป น้องพี่มา
แล้วมันไม่
ทำอะไร แล้วทำไมมาอยู่ในในห้องในห้องกับผู้หญิงสองต่อสอง

เออใช่แล้วนี่จับได้คาหนังคา
เขาเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะพิติของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระนัทธพลอยู่สวัสดิ์อายุหกสิบปีแล้วด้วย
เป็นพระลูกวัดวัดใหม่พดุงเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ต้องใช้คำว่าหน้าถอดสีเถอะค่ะ
เพราะหลังจากที่ถูกพี่ฟ้ากับหมอปลาแล้วก็กองทัพนักข่าว

บุกเข้าไปแบบนี้ค่ะไปทำลายพิธี

นี่กลางสวนจังหวัดนครปฐมนะนี่

ลองดูนะคะพฤติกรรมของพระรูปนี้เห็นไหมคะ
ถอดเสื้อผ้าของผู้หญิงท่านนี้แล้ว

ไปจับแล้วพระถูกตัวผู้หญิงได้เหรอ

แล้วเนี่ยค่ะคือถอดหมดเลยทานโทษนะคะ

แล้วยังไงรู้ไหมคะเอาแล้วหมอปลารู้ได้ไงอะ
คุณผู้หญิงท่านนี้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ก็เลยมีการซ้อนแผนกันโทรนัดพระเนี่ย

ไหนบอกว่าจะอาบน้ำมนต์ให้

พระนัทพลมาอาบน้ำมนต์ให้

ติดไว้บนกระท่อมเมื่อสักครู่นะคะ

ไม่มีกล้องเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบบอ้อยไม่ได้ทำ
ปากแข็งอีกขนาดว่ามีกล้องยังปากแข็ง

หลังจากที่ถูกจับได้คาหนังคาเขาแล้ว

ไม่ได้ทำอะไรเลยอ้างบอกว่าอัตมาเนี่ยโทษนะ

ทำอะไรใครไหมนี่นี่นี่นี่นี่จังหวะนี้ทำอะไรคะ

นี่นี่โกรธหมอปลานี่นี่

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามาลงมาลงมาเลย ลงมาเลย

ของเราอะไรครับอาวุธเด็ด

จะยกขึ้นไหมแต่เมื่อกี้ยังบอกปล่อยเลย

น้องตามมาหน่อยนะน้อง โอ้โห พี่ติ

อะไรนะ หมัดหนัก ใจเย็น

ไม่กลัวติดคุกด้วยนะนี่ค่ะอายุหกสิบแล้วนะ

รู้จักกับพระรูปนี้พระนัทพลมา

มีคนแนะนำบอกว่าพระรูปนี้ดูดวงแม่นนะ

ทำนายทายทักบอกว่าผัวมีเมียน้อย

เพราะมึงเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่มึงนะจะต้องมามันอาบน้ำมนต์กับกู

ดูสิว่ามีไฝที่หน้าอกหรือเปล่า
มีไฟที่อวัยวะเพศหรือไม่

ว่าถ้าเกิดว่ามีไฟจะช่วยปัดเป่า
สิ่งที่มันเป็นการากินีออกไปให้หมดเลย
สิ่งที่เป็นอัปมงคลจะช่วยปัดเป่านะคะ
ผู้เสียหายบอกว่ารู้สึกแปลกแล้ว

หมอปลาก็เลยบอกว่าเอางี้ซ้อนแผน
ซ้อนแผนล่อให้พระรูปนี้มาอาบน้ำมนต์ให้
เพื่อที่จะหาหลักฐานมัดตัว

เพราะมีกล้องวงจรปิดนี่กล้องวงจรปิดเนี่ย
พฤติกรรมชัดเจนเลยนะคะว่าทำอะไรบ้าง
ตำรวจสพสามพรานมีการ

แล้วถูกดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์ด้วย
นี่เขาเรียกว่าพระนอกรีดใช่ไหม